เพราะว่าถ้าเกิดคุณพลาดไปแม้แต่เสี้ยววินาที

หัวใจคุณอาจจะวายได้

จิ้งจกหรือเปล่าไปดูค่ะ
ดูน้องดิตัวแป้งเลย

ดูดิ
เดี๋ยวดิ

นั่นเถอะสิจิ้งจกอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้

ไปเรื่อยนะดูไปเรื่อยนะ จะตะโกนว่ายังไงอะ

อุ๊ย ว้าย

โอ้โหแล้วมันไปยังไงเนี่ย

สัตว์กับเสา เราจะไม่พลากจากกัน นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่มีใครมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา
ถ้ามีปั๊บตกใจพุ่งแบบนี้เลยนะคะ
ผมเออจริงนะผมเพิ่งเคยเห็นว่าเจ้าตัวเงินตัวทองมันเกาะเสาแบบนี้ได้
แล้วผมยอมใจไอ้คนไปถ่าย ก็ไปถ่ายใกล้ๆ ค่ะ
ชะล่าใจคิดว่ามันจะอยู่นิ่ง
คือเอาจริงนะมันเหมือนจิ้งจกเกาะเสาไฟฟ้าไว้อะ ถูกต้อง
แล้วมันมีการพลางตัวให้ตัวเท่ากับเสาไฟฟ้าด้วย
มันทำได้ยังไงแต่มันไม่มิดนะพุงมันเลยออกมาด้านข้าง
มันตัวใหญ่ครับตัวมันใหญ่มากอะแล้วมันเกาะเอา
คุณดูท่านี้เฮ้ยมีใครแอบดูเราอยู่ มีอีกไหม

โอ้โหน่าจะไปแข่งกระโดดไกล
โอ้ย น้องมีทักษะที่ดีมาก

ไม่รู้จะเรียกขวัญเจ้าตัวเงินตัวทองหรือคุณพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนดี

ถ้าเจอแบบนี้จะต้องทำยังไงเนี่ย

น้องคะไม่มีที่อื่นให้เกาะแล้วเหรอ
ต้องมาเกาะเสาเนี่ยใจคอไม่ดีเลย
โอ้โหฝากแล้วกันใครที่สัญจรผ่านไปมาใช้รถใช้ถนน
ถ้าเจอน้องอยู่กลางถนน
เดี๋ยวนี้ปกติเนี่ยที่เราเคยเจอกันเล่าข่าวไปเนี่ย

แต่เนี่ยครั้งแรกเลยที่เจอน้องอยู่ข้างทาง
แล้วอยู่ที่เกาะเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ
ระวังด้วยละกันเผื่อจะมีสัตว์กระโดดออกมาจากข้างทางได้นะจ๊ะ
มีเพลงอยากจะมอบให้กับน้องด้วยค่ะ

ใครเห็นแล้วนะก็ต้องวิ่งหนี
อะไรที่มันพร้อมจะพรั่งพรูก็ออกมาหมดแล้ว

นั่งดูยังจักรแร้เปียกเลยนะ โอ้โหตกใจใช่ไหม

ค่อยเคี้ยวค่อยกลืนนะคะ

ก็วิ่งอะค่ะคุณไม่รู้จะยืนอยู่ทำไม